ไม่ได้นำเสนอข่าวมาสักพักหนึ่งช่วงที่บวชอยู่
แต่ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีลาศิกขาแล้ว
ส่วนพระโค้ชเอกเนี่ยก็จะบวชต่อไปจนครบอย่างน้อยหนึ่งพรรษานั่นเอง
ทีนี้พาไปดูกันค่ะเพราะว่าเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
เข้าเจริญพรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
รวมถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดในโอกาสที่ได้บรรพชาอุปสมบท
ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่ห้องประชุมเวียงกาหลง

พระครูประยุทธ์เจติยานุการรักษาการเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็ได้เข้าพบและเจริญพรรวมถึงกล่าวขอบคุณ
ผู้ว่าประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัด
รวมถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดคือนายสมบูรณ์สิริเวช
และนายพาสกรบุญยลักษณ์ในโอกาสที่ได้บรรพชาอุปสมบท
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูลนะคะ
ซึ่งผู้ว่าประจนก็กล่าวบอกว่าขอให้สามเณร
หลังจากที่จะลาศิกขาในวันพรุ่งนี้
เสาร์ที่ สี่ สิงหาคม
ขอให้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ

แล้วก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยกันดูแล
ช่วยกันพิจารณาถึงความเหมาะสม

เพราะว่าหลังจากนี้เชื่อว่าจะมีโอกาสอีกเยอะเลยค่ะ
มันก็อาจจะมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องไม่จริง
ตอนนี้นะคะจังหวัดเองก็มีการตั้งคณะทำงาน
เพื่อให้คำปรึกษาคัดกรองความเหมาะสม

แล้วก็ขอให้ทำเป็นทีมปรึกษาร่วมกันไว้

วันพรุ่งนี้มาดูกันหน่อยค่ะ
รายละเอียดกำหนดการต่างจะมีอะไรบ้าง
เพราะว่าพิธีลาศิกขาจะจัดขึ้น
วิหารพระเจ้าอินสานที่วัดพระธาตุดอยวาว
เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ
ก็จะมีพระผู้ใหญ่หลายรูปเลยมาร่วมในพิธี
หลังจากที่ลาศิกขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ช่วงเย็นห้าโมงเป็นต้นไปห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ก็จะมีการจัดงานนิทัศกาลขอบคุณคนทั้งโลก

โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายผู้ว่าประจนเนี่ยนะคะ

แล้วก็จะมีการเลี้ยงอาหารมื้อค่ำ
เป็นอาหารในรูปแบบล้านนานั่นเองนะคะ
ซึ่งรายละเอียดหรือว่าความคืบหน้าต่าง
เดี๋ยวเราติดตามแล้วก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ใช่ครับก็ยังคงมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกัน
สำหรับสิบสามชีวิตของทีมหมูป่าพอศึกแล้วปุ๊บ
ก็ต้องมีชีวิตในการดำเนินกันต่อไป